ครับเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพผมนายกนวิสิทธิ์แสง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรม
ท่านประธานครับวันนี้ผมขออนุญาตอภิปราย
การแถลงนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีที่ให้ไว้ต่อรัฐสภาเมื่อวานนี้นะครับ
โดยการตั้งคำถามข้อสังเกตรวมถึงข้อเสนอ
ในนโยบายที่เกี่ยวข้องนะครับผ่านท่านประธานไปถึง
ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีนะครับอขอสไลด์ด้วยครับผม
ผมจะ ขออภิปรายในสี่นโยบายนะครับ
นโยบายแรกครับเป็นนโยบายการต่างประเทศ
ท่านประธานครับผมนั่งฟังที่ท่านนายกรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อสภาเมื่อวานนี้
กลับไปยังอ่านตัวนโยบายอีกครั้งในเรื่องการต่างประเทศ
ไม่ได้ตกใจอะไรครับท่านประธานแต่กังวลใจมากกว่า
ผมกังวลใจในจุดยืนในการทูตของไทยตามนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีแถลงไปเมื่อวานนี้
ที่จะยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ท่านประธานครับนโยบายการต่างประเทศต่างๆที่แฝงอยู่ในนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงไปเมื่อวานนี้
มันสะท้อนให้เห็นถึงการมีจุดยืนทางการทูตที่ความสำคัญหลักๆต่อขั้วโลกมหาอำนาจ
และมุ่งเน้นการดำเนินการทางด้านการทูตรูปแบบเดิม
ที่เน้นเฉพาะการให้ความสำคัญเพียงแค่เศรษฐกิจการค้าและการลงทุนเท่านั้น
ต้องขอย้ำครับท่านประธานไม่ใช่สิ่งผิดนะครับที่นโยบายการต่างประเทศ
แต่เน้นด้านการค้าการลงทุนและเศรษฐกิจ เพราะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ
แต่ท่านประธานครับมันไม่ผิดแต่มันไม่พอ
การที่เราจะวางนโยบายการต่างประเทศต้องมองให้รอบด้านครับ
โดยดูสารตั้งต้นว่าประเทศไทยคือใครในเวทีโลกเราต้องการอะไร
แล้วในเวทีระหว่างประเทศใจความสำคัญงานการต่างประเทศคืออะไร
ท่านรัฐมนตรีโจทย์ได้ออกครับ อยากเรียนผ่านท่านประธานครับว่า
จริงแล้วนโยบายการต่างประเทศหลักใจความสำคัญในการสร้างนโยบายด้านนี้
คือการแสวงหาการเป็นผู้นำในเวทีสากลครับท่านประธาน

พูดง่ายๆครับท่านประธาน นโยบายทางด้านการทูต
ไม่ใช่แค่การเติมคำในช่องว่างโดยวิ่งตามชาวบ้านเขา
นโยบายหลักๆของท่านนายกรัฐมนตรีกับรัฐบาลชุดนี้
เน้นการออกไปพบปะผู้นำประเทศต่างๆ
เพื่อชักชวนให้มาค้าขายสินค้าและบริการของกันและกัน
การอนุมัติการลงทุนเพื่อดึงดูดการลงทุน
และอะไรต่างอีกมากมายทุกสิ่งทุกอย่าง

การต่างประเทศมันมากกว่าการค้าการลงทุนครับ
หากไทยอยากเป็นผู้นำในเวทีโลก
หรือพื้นที่สะดวกสบายในการทูตแบบไทย
ที่ยึดติดมาตั้งแต่สมัยสงครามเย็นครับท่านประธาน

ต่อให้เราเน้นแทบเป็นแทบตายในเรื่องการค้าการลงทุน
เราก็ไม่สามารถเป็นผู้นำใดๆได้ในเวทีโลกครับ

นโยบายการต่างประเทศที่สำคัญคือการแสวงหาการเป็นผู้นำ
ดังนั้นเราต้องพิจารณาว่าไทยเป็นประเทศระดับกลาง
สิ่งที่เราจำเป็นต้องคิดนอกกรอบการทูตเดิมๆคือ
ต้องพิจารณาสร้างความเป็นผู้นำในเวทีสากล
ที่รู้ว่าเขาต้องการประเด็นอะไรที่สำคัญอย่างยิ่ง

หรือถ้าใช้การลงทุนต้องใช้ให้น้อยสุด

ซึ่งก็คืองานทางด้านสิทธิมนุษยชนและงานทางด้านมนุษยธรรม

เรื่องใกล้ๆตัวเรื่องสถานการณ์ในประเทศเมียนมา
ท่านนายกมนตรีไม่ได้ให้ความสำคัญใดเลย
กับการที่ใช้ความพยายามเป็นผู้นำ
ในการร่วมแก้ไขปัญหาที่รากเง่า
คือการริดรอนสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงในประเทศเมียนมา

ปัญหาการลี้ภัยและการพลัดถิ่นภายในเมียนมา
ปัจจุบันมีผู้ลิภัยบริเวณชายแดน

อยู่เป็นเวลาสามเดือนแล้วเกือบหนึ่งหมื่นคน
ในพื้นที่พักพิงชั่วคราว ห้า แห่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอน
นี่ยังไม่รวมถึงพี่น้องชาวเมียนมา

เก้าหมื่นหนึ่งพัน คนที่อยู่บริเวณชายแดน
เรายังไม่ทราบอนาคตครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ผมไม่เห็นนโยบายใดจากการแถลงนโยบายของคุณเศรษฐา
เลยว่าไทยเรามีจุดยืนอย่างไรในเรื่องนี้ครับท่านประธาน
หรือการคงสถานะทางการทูตแบบปิดหูปิดตา
นี่ยังไม่รวมเรื่องประเด็นการอุ้มหายแรงงานข้ามชาติผู้ลิภัย
และกรอบความร่วมมือระหว่างประเทศต่างๆที่ไทยจำเป็นต้องให้ภาคยานุวัตร
และสัตยบันที่ไทยไม่ได้ความสำคัญเท่าที่ควร
เนื่องจากได้มองเรื่องสิทธิมนุษยชนและงานทางด้านมนุษยธรรม
จากมุมมองของความมั่นคงเพียงเดียว
ท่านประธานครับ หากเราไม่อยากเป็นแค่ลูกไล่ในเวทีโลก
เปลี่ยนนะครับท่านประธานกรอบกระบวนทัศน์ทางด้านการทูต
ต้องกล้าคิดกล้าทำและคิดนอกกรอบให้ได้
เพราะจริงๆแล้วเราไม่ต้องลงทุนใดๆเลยครับท่านประธาน
เพียงแค่เราจำเป็นต้องมีใจที่เป็นมนุษย์
ให้มากกว่าหัวใจทางด้านการค้าเพียงเดียว

นโยบายที่สองครับ นโยบายการสร้างสันติภาพปาตานี

เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสันติภาพปาตานี

ทำให้ผมรู้สึกกังวลใจเป็นอย่างยิ่งครับท่านประธาน
เพราะผมพบกับคำว่าสันติภาพอยู่แค่เพียงสองคำเท่านั้น

ท่านแถลงว่าการเป็นผู้นำในการส่งเสริมสันติภาพและผลประโยชน์ร่วมกันของโลก
และการสร้างการแข่งขันที่เป็นธรรม
ควบคู่กับการสร้างสันติภาพและการปกป้องสิทธิมนุษยชน

ที่อยู่ในแถลงการแถลงตัวนโยบายของ ท่านนายกรัฐมนตรีน่าสนใจนะ

พี่น้องที่ชายแดนใต้เขาตั้งหน้าตั้งตารอฟังท่านนายกรัฐมนตรีอยู่
นะครับเมื่อวานนี้ ท่านประธานครับ

ควรเป็นการประกาศเจตนารมณ์ด้านการเมืองที่ต้องชัดเจนที่สุด
เพื่อจุดประกายแห่งความหวังให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ความขัดแย้ง
ได้มีความมั่นใจต่อแนวทางแก้ไขปัญหาของรัฐ

จะได้เชื่อถือต่อแนวทางรัฐบาลไทยว่าเป็นไปตามมาตรฐานสากลหรือไม่
จึงเป็นเรื่องน่าเสียใจแทนพี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้มากครับท่านประธานครับ

มีการกล่าวถึงคำว่าหลักนิติธรรมอยู่ถึงห้าครั้ง

ราะนอกจากหลักการนี้จะเป็นองค์ประกอบพื้นฐานสำคัญการสร้างสันติภาพในปาตานีแล้ว
การเสริมสร้างสังคมที่เข้มแข็งบนพื้นฐานหลักนิติธรรม
ยังเป็นผลลัพธ์หนึ่งที่ถูกคาดหวังไว้ในวาระ
สำหรับการพัฒนาแบบยั่งยืนของสหประชาชาติ
เพื่อรับประกันความเสมอภาคของทุกคน
และทุกกลุ่มในการเข้าถึงความยุติธรรมได้โดยเท่าเทียมกันอีก

จะสนับสนุนให้มีความร่วมมือระหว่างรัฐกับประชาชน
ประชาชนกับประชาชนที่มีความแตกต่าง
ทางความคิดศาสนาและอุดมการ
ให้สามารถอาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข
ภายใต้หลักนิติธรรมที่เข้มแข็ง

ในทางทฤษฎีและควรทำให้เกิดผลในทางปฏิบัติที่แท้จริง

แต่ตัวผมยังมีข้อกังขาอยู่ครับว่า
และความกังวลด้วยในการเปลี่ยนแปลงนโยบาย

รวมทั้งขออนุญาตนำเสนอข้อเสนอนะครับ
ความหมายคำว่าหลักนิติธรรมท่านประธานครับ
ทุกชนชาติและรัฐเอง
ช่วยช่วยกลับมาทีนึงครับสไลด์ครับขอบคุณครับ

มีองค์ประกอบด้วยกันทั้งหมดหกหลัก

อย่างเสมอเหมือนกันต่อกฎหมายเดียวกัน
และปัจจัยสำคัญที่สุดครับคือองค์ประกอบข้อที่หก

เสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน
และหนุนเสริมความเป็นประชาธิปไตยของสังคม

ในเรื่องหลักนิติธรรมทุกประเทศยอมรับกันหมด

เป้าหมายของการบังคับใช้กฎหมาย
ไม่ได้มุ่งรับประกันสิทธิเสรีภาพ

ประเทศเหล่านี้จึงไม่ได้มีอยู่บนหลักนิติธรรม

หมายถึงว่าเป็นการปกครองโดยใช้กฎหมาย

ตามดุลพินิษฐ์และตามอำเภอใจ

โดยพวกเขามักอยู่เหนือความรับผิดชอบ

ในกรณีที่เป็นผู้ละเมิดกฎหมายบ้านเมืองเอง

เราคงไม่อยากเป็นอย่างนั้นนะครับท่านประธาน

พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่ในภาวะผิดปกติ
ของการบังคับใช้กฎหมายมา ยี่สิบ กว่าปี
พี่น้องเราที่นั่นต้องใช้ชีวิต

นโยบายทางกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมเช่นนี้
เป็นผลดีต่อมิติปฏิบัติการทางทหาร

โดยเฉพาะต่อมิติการอำนวยความยุติธรรม

ทั้งที่เป็นมิติที่สำคัญยิ่งกว่าการทหาร

วางใจต่อรัฐและยุติสถานการณ์ความรุนแรง

หรืออีกหนึ่งนัยยะก็คือท่านนายกรัฐมนตรี
จะยังคงแนวทางการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ปาตานี
ที่ตั้งสมการการแก้ไขปัญหาที่ผิดพลาด

การแก้ไขปัญหานี้จะถูกยกให้เป็นวาระแห่งชาติ

เกือบทั้งหมด สิบสอง คนใน สิบสาม เขต

ผมขอเน้นย้ำนะครับเรื่องหนึ่งนะครับท่านประธาน
สันติภาพที่ยั่งยืนไม่สามารถเกิดขึ้นด้วยบนปลายกระบอกปืน
และในขณะเดียวกันสันติภาพที่แท้จริงก็ไม่สามารถเกิดจากการเยิน
โยนเงินมูลค่าอันมหาศาลลงไปในพื้นที่ด้วยเช่นกัน
ผมขอฝากคำนี้ไว้ครับ ทุกท่านที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ในการแก้ไขในการนำพาสันติภาพยั่งยืนกลับขึ้นมา
นิติธรรม นิติธรรม และนิติธรรม
นโยบายที่สามครับ นโยบายเกี่ยวกับความมั่นคงปลอดภัย
ท่านประธานครับ เราเคยอยู่กับรัฐบาล
สืบทอดอำนาจเผด็จการมากว่า เก้า ปี
ภายใต้หลักการความมั่นคงนำการเมือง

ถูกนำไปใช้เป็นประโยชน์ทางด้านการเมือง

และรวมถึงคนไทยที่อยู่นอกประเทศด้วย

การปรับโครงสร้างกลไกด้านความมั่นคงเท่านั้น

เราเห็นแค่นโยบายการปรับโครงสร้างกลไกความมั่นคงเท่านั้น

แต่ผมยังไม่เห็นถึงแนวทางการดำเนินการที่ชัดเจน
ที่พอจะเป็นประโยชน์สำหรับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
ในการนำไปเป็นกรอบการดำเนินการในภารกิจ

คำแถลงว่าด้วยการปรับโครงสร้างของหน่วยงานความมั่นคง
ผมมองว่ายังมีน้ำหนักไม่เพียงพอ

และโจทย์ทางการเมืองที่เกี่ยวพันกับมิติงานความมั่นคงของประเทศเราเอง
อันเป็นเรื่องความโปร่งใสตรวจสอบได้
ไม่เป็นเครื่องมือของรัฐเพื่อความมั่นคงของรัฐบาล
ที่กลายเป็นภัยคุกคามของประชาชนเสียเองในที่สุด

ตัวอย่างการดำเนินการตามข้อเสนอของผม
คือบรรดางบลับทั้งหลาย
ผมเสนอว่ารัฐบาลต้องเพิ่มระดับการเปิดเผย
ที่กลไกฝ่ายนิติบัญญัติต้องสามารถตรวจสอบได้
เพราะต้องยอมรับครับว่าโดยข้อได้จริง
การใช้งบลับที่ผ่านมาในหลายเรื่องนั้น
เต็มไปด้วยข้อกังขาที่สั่นคลอนความเชื่อมั่นศรัทธาของพี่น้องประชาชน
ต่อรัฐและเป็นสิ่งที่ลดทอนความชอบธรรมของรัฐ
ในการดำเนินภารกิจด้านความมั่นคงแห่งชาติ
อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งนะครับท่านประธาน
ยังมีประเด็นเราที่เราต้องยกเครื่องการขับเคลื่อนความมั่นคงทั้งระบบอีกหลายข้อ
ที่ไม่ใช่เพียงการปรับปรุงโครงสร้างหน่วยงานความมั่นคงเท่านั้น
ท่านประธานครับ เวลาเราใช้คำว่าระบบงานความมั่นคง
จะครอบคลุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มากกว่า
ซึ่งประกอบด้วยงานหลักคือสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
สำนักข่าวกรองแห่งชาติกองทัพตำรวจตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ศุลกากรตลอดจนกลไกรักษาความมั่นคงชายแดนทั้งหมด
ส่วนถัดมาคือหน่วยงานด้านบริหารจัดการ
และกำกับปฏิบัติงานความมั่นคงได้แก่กระทรวงมหาดไทย
กระทรวงกลาโหมหน่วยงานด้านงบประมาณและรัฐสภา
ส่วนที่สามคือหน่วยงานด้านการยุติธรรมและการบังคับใช้กฎหมาย
ได้แก่กระทรวงยุติธรรมศาลอัยการเรือนจำ
ทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบพื้นฐานสิ่งที่เราเรียกว่าระบบงานความมั่นคง
เราจะเห็นความเชื่อมโยงกันระหว่างงานแต่ละแต่ละหน่วยงาน
ที่ต้องปฏิรูปทั้งระบบอย่างสัมพันธ์เกื้อหนุนกัน
ผมเห็นว่าเราควรจะใช้คำนี้ครับ
ในคำแถลงนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดนี้
ในเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงคือรัฐบาลจะปฏิรูปภาคส่วนความมั่นคงทั้งระบบ
ให้มีความทันสมัยมีความรับผิดชอบความโปร่งใสประสิทธิภาพและประสิทธิผล
ด้วยการดำเนินการบนหลักนิติธรรมเพื่อให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามความมั่นคง
ทั้งรูปแบบเดิมและรูปแบบใหม่ได้อย่างยืดหยุ่นต่อความจำเป็นด้านความมั่นคง
ที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่และกลุ่มคน สามารถสร้างหลักประกันด้านความมั่นคงปลอดภัย
กับกลุ่มทุกกลุ่มได้อย่างเท่าเทียมและเป็นธรรม ภายใต้การควบคุมการกำกับของประชาชน

ท่านประธานครับจริงๆแล้ว ผมก็อยากเปรียบเทียบนะครับการแถลงนโยบายของรัฐบาลชุดที่ผ่านๆมา
ก็อยากจะขออนุญาตนะครับคือจะมีสอง รัฐบาล
ในการดำเนินการภายใต้นโยบายความมั่นคงเอาไว้ ห้า แนวทาง
รวมทั้งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็มีความมั่นคงห้าแนวทางที่คล้ายๆกันครับ
ของทางคุณยิ่งลักษณ์นะครับก็คือการพัฒนาระบบการเตรียมพร้อมแห่งชาติ
โดยเน้นการบริหารวิกฤติการเพื่อรับมือภัยคุกคามด้านต่าง
เป็นภัยธรรมชาติภัยที่มนุษย์สร้างขึ้นต่างนานา
ของพลเอกประยุทธ์จันโอชาก็เช่นเดียวกัน
สร้างความสงบและความปลอดภัยตั้งแต่ระดับชุมชน
โดยกำหนดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังดูแลของรักษาสงบ
สิ่งต่างเหล่านี้ครับจริงท่านประธานที่ผมยกขึ้นมา
ไม่ใช่ว่าผมเห็นด้วยกับนโยบายของพลเอกประยุทธ์นะฮะ
ขออนุญาตต้องเอ่ยนามท่านแต่ว่าผมไม่เห็นข้อความที่มีอย่างนี้
ในแนวทางลักษณะนี้ในคำแถลงนโยบายของคุณเศรษฐาเลย
เมื่อวานนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรระบุไว้ครับท่าน
อย่างไรก็ตามครับรัฐบาลคุณเศรษฐาได้ตั้งเป้าหมายที่ดี
คือการมีความมั่นคงภายในและภายนอกที่สอดคล้องกับสภาวะของโลก
ท่านครับก็จริงมีอีกนโยบายหนึ่งนะครับ
แต่ก็คงจะให้เพื่อนสมาชิกของพรรคก้าวไกล
จะพูดเรื่องเกี่ยวกับการกระจายอำนาจ
แล้วก็สุดท้ายนี้ครับท่านประธานครับก็ก็ขอ
พวกเราประชาชนชาวไทยก็ได้แต่หวังครับ
ว่ารัฐบาลที่มีคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี
ต้องยอมรับคำวิจารณ์จากสังคมและสาธารณะให้ได้
เนื่องจากนโยบายต่างๆที่ท่านได้แถลงมาโดยส่วนมาก
อาจเป็นนโยบายที่ไม่ตรงปก

เพราะรัฐบาลเองก็เป็นรัฐบาลที่เป็นตรงปกอยู่แล้ว
ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปครับว่า
จะเป็นรัฐบาลที่มีปกแข็งหรือปกอ่อน
นโยบายนั้นจะตรงกับปกที่ท่านเอามาคลุมหรือไม่